ทั่วโลกต่างรอคอยนะคะที่จะได้เห็นความงดงามของงานวิวาแห่งปีนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันค่ะ พระราชพิธีเสกสมรส เจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนมาเคิลนะคะ
มาดูวินาทีนี้ค่ะ เป็นวินาทีที่ชาวอังกฤษและคนทั่วโลกรออยากจะเห็นนะคะ
เมแกนมาเคิลก้าวลงมาจากรถยนต์ค่ะ รถจอดหน้าประตูโบสถ์เซนต์จอร์จนะคะ
ในพระราชวังวินเซอร์ ช่วงเที่ยงตามเวลาท้องถิ่นหรือว่า หกโมงเย็นที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทยนะคะ ครับ
เพื่อเข้าพระราชพิธีเสกสมรสกับเจ้าชายแฮร์รี่ค่ะ เป็นภาพที่ได้เห็นความงดงาม
แน่นอนนะคะ สิ่งที่ทั่วโลกจับตามองก็คือชุดเจ้าสาวคุณภาค
เขาถึงขั้นพนันกันนะคะ
ว่าจะใส่ยี่ห้อไหนอะค่ะ
สุดท้ายใช้ดีไซเนอร์แบรนด์ดังของฝรั่งเศส

ส่วนตามธรรมเนียมแล้วเนี่ยแม้แต่เจ้าชายแฮรี่เองก็ไม่ทรงทราบนะฮะ

เจ้าสาวจะใส่ชุดเจ้าสาวแบบไหนอะไรยังไง
คือตามปกติอะค่ะเวลาเขาถือว่าไม่อยากให้เจ้าบ่าวเห็นชุดเจ้าสาวก่อน
เขากลัวว่าจะเป็นแดดลักษณ์จะโชคร้ายเขาห้ามเห็น
เขาไม่ให้เห็นก่อนก็เลยเนี่ยค่ะ สวยจริง
เทียร่าที่คาดผมนะคะเป็นของสมเด็จพระราชินีแมรี่ที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง
พระราชทานยืมแก่เมแกนนะคะ
เมแกนเดินทางไปยังวิหารเซนต์จอร์จพร้อมกับดอเรียเรกแลนด์แม่ของเธอค่ะ
แล้วก็เดินเข้าโบสเซนส์จอร์จด้วยเด็กนะคะ
มีเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงตัวน้อยเนี่ยค่ะสิบคนทำหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าสาว
นี่ค่ะน่ารักมากแล้วก็มีเด็กถือชายกระโปรงด้วยนะคะ
อย่างที่ได้บอกล่ะค่ะว่าไม่มีเป็นแบบเพื่อนเจ้าสาวที่เป็นหัวหน้าเพื่อนเจ้าสาวอะค่ะ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอเพื่อนเยอะจริงเลือกไม่ถูกไม่รู้ว่าจะเลือกใครก็เลยมีเด็กมาแทน
แต่ว่าในจำนวนเด็กชายหญิงสิบคนเนี่ยมีเจ้าชายจอร์จกับเจ้าหญิงชาลอตพระโอรสพระธิดาของเจ้าชายวิลเลียมและแคทเธอรีนอยู่ด้วย
ใช่รวมอยู่ด้วยค่ะ ส่วนเจ้าชายวิลเลียมพระเชษฐาของเจ้าชายแฮร์รี่ก็ทรงรับหน้าที่เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวค่ะ
ก็เหมือนกับ เจ็ด ปีที่แล้วอะค่ะ เจ้าชายแฮร์รี่ทรงเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวให้กับเจ้าชายวิลเลียมเช่นเดียวกัน อื
ก็วันนี้เจ้าชายแฮรี่ทรงอยู่ในฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารแบบเต็มยศนะคะ
ครับ นี่เจ้าสาวมาแล้ว แล้วผู้ที่ทำหน้าที่จูงเจ้าสาวเข้าพิธีก็คือเจ้าฟ้าชายชาวมกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษนะคะ
พระบิดาของเจ้าชายแฮรี่ค่ะ พระองค์ทรงประทับรอเมแกนว่าที่พระสุนิสาอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางของทางเดินภายในโบสถ์นะคะ
แล้วก็เสด็จพระราชดำเนินพาเจ้าสาวไปถึงบริเวณที่ประกอบพิธี เป็นการทำหน้าที่แทนคุณพ่อของเมแกนนะคะ
ซึ่งก็คือนายโทมัสมาเคิลที่เขารับการผ่าตัดหัวใจไม่สามารถเดินทางมาได้นะคะ
เจ้าฟ้าชายชาวทรงเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าทรงยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้ต้อนรับเมแกนเข้าสู่ราชวงศ์อังกฤษด้วย หน้าที่นี้นะคะอืม
แต่ก็จะมีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าฟ้าชายชาลส์ ไม่ได้ส่งมือเมแกนให้กับเจ้าชายแฮร์รี่ตามธรรมเนียมที่พ่อจะส่งมือลูกสาวให้กับเจ้าบ่าวนะครับ
ก็เหมือนกับเป็นการฝากชีวิตให้ดูแลนะฮะแต่ว่าพระองค์ประทับยืนอยู่ด้านหลังเมแกน โดยเมแกนเป็นผู้ก้าวไปหาเจ้าชายด้วยตัวเอง
ตามรายงานระบุว่าเป็นความต้องการของเมแกนเองนะครับ ตามแนวคิดสตรีนิยมที่เธอเชื่อว่าผู้หญิงเป็นผู้ตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของตัวเอง
และที่เห็นนี่ก็คือภาพนาทีสำคัญนะครับ นั่นคือการกล่าวแลกเปลี่ยนคำสาบานในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันของเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกนมาเคิลนะครับ
โดยมีอาร์คบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเป็นผู้นำประกอบพิธี ก่อนที่จะแลกแหวนแต่งงานกัน Richer for poorer, to love and to cherish, In sickness and till death us do part. Till death us do part. According to God's holy law. According to God's holy law. In the presence of God.
ตลอดพิธีเราจะเห็นภาพเจ้าชายแฮร์รี่ทรงสบตาแย้มพระสรวลอย่างมีความสุขให้กับเจ้าสาวตลอดเวลานะครับ
เป็นบรรยากาศแห่งความหวานชื่นอย่างแท้จริงนะ นะค่ะใช่ค่ะ They, they got it.
สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ สอง เจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระ แล้วก็สมาชิกราชวงศ์อังกฤษเสด็จร่วมพิธีในครั้งนี้นะครับ โดยมีแขกรวมอยู่ หกร้อย คน
นอกจากสมาชิกราชวงศ์และครอบครัวยังเต็มไปด้วยบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวงต่างๆที่ได้รับเชิญนะครับ
อย่างเช่นเซเรนาวิลเลียม นักเทนนิสหญิงชั้นนำของโลกที่เป็นเพื่อนสนิทกับเมแกนมาร์เคิล โอปราห์วินฟรีพิธีกรชื่อดังนี่ก็มานะครับ
เมื่อสักครู่นี้จอร์จคลูนี่กับภรรยาเดวิดเบคแฮมค่ะ
ใช่โอ้โหเซอร์เอลตันจรก็มานะครับ
ในงานไม่มีนักการเมืองอยู่เลยนะในแขกไม่มีเลยนะครับ
แม้แต่น้ำมนตรีของอังกฤษเทเรซาเมย์นี่ก็ไม่ได้มานะ
จะเป็นผู้นำสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์หรืออดีตผู้นำสหรัฐบารักโอบามา
ที่สนิทกับเจ้าชายแฮรี่ก็ไม่มีใครได้รับเชิญมาเลยนะครับ
โดยสำนักพระชวังของอังกฤษให้เหตุผลว่าเนื่องจากสถานที่จัดงานค่อนข้างเล็ก
และเจ้าชายแฮรี่ก็ทรงเป็นรัชทายาทลำดับที่ หก ที่ไม่ได้อยู่ในสายตรงการครองราชย์นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เชิญแขกระดับผู้นำของประเทศต่างมา
หลังจากที่พระราชพิธีในโบสถเซนต์จอร์จเสร็จสิ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น
หรือว่า สิบเก้า นาฬิกาตามเวลาที่ผ่านมาในไทยนะครับ
เจ้าชายแฮรี่และเมแกนพระชายาก็เสด็จออกมาหน้าโบสถ์
แล้วก็มีภาพหวานนี่ฮะ คุณเขียนมาสอน อืม ค่ะ
ภาพหวานของการจุมพิษนะครับก่อนที่จะเสด็จประทับขบวนราชรส
เดินทางออกจากโบสเซนต์จอร์จ เคลื่อนไปรอบเมืองก่อนกลับพระราชวังวินเซอร์
โดยมีงานเลี้ยงรับรองมื้อกลางวันที่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง

ก่อนที่ในค่ำคืนนี้จะมีงานเลี้ยงมื้อค่ำที่พระตำหนักฟรอกมอร์เฮาส์ที่เจ้าชายเจ้าฟ้าชายชาวนะครับทรงเป็นเจ้าภาพ
ก็จะมีเพื่อนสนิทของคู่บ่าวสาวเพียงสองร้อยคนเท่านั้นที่ได้รับเชิญนะครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเป็นบรรยากาศที่เฉลิมฉลองอย่างแท้จริงนะคะ
อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็จะมีประชาชนเขาไปรอปักหลักรอดูตามถนนสายต่างๆในเมืองวินเซอร์เขารอกันแบบข้ามคืนนะคะ ครับ
บางคนก็ไปนอนรอไปรอกันตั้งแต่เช้าอะค่ะเพื่อได้เป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งในพระราชพิธี
ก็เนื่องในโอกาสวันพิเศษนะคะ ประชาชน สองพันหกร้อย คนค่ะ ทั่วอังกฤษเลยนะคะ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเจ้าหน้าที่องค์กรต่างๆเนี่ยก็มารอดูสนามหญ้าเต็มไปด้วยผู้คน
แล้วก็ถือว่านี่เป็นภาพแห่งความสุขจริงๆนะคะสำหรับคนในพื้นที่ที่เขาได้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของพระราชพิธีนี้นะคะ
ก่อนพิธีเสกสมรส สำนักพระราชวังบักกิงแฮมของอังกฤษเผยแพร่แถลงการณ์ค่ะ
ซึ่งเป็นบรรดาศักดิ์ขุนนางที่ทรงพระราชทานให้กับเชื้อพระวงศ์
ทำให้ขณะนี้นะคะเมแกนพระชายาดำรงตำแหน่งเป็นดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์ตามพระยศของพระสวามีไปด้วยนะคะ
แต่ว่าเราเรียกว่าเจ้าหญิงเมแกนไม่ได้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งเจ้าหญิงเรียกเฉพาะผู้หญิงที่เกิดในราชวงศ์เท่านั้น
เพราะฉะนั้นมาจากสามัญแล้วมาร่วมรัชวงศ์ก็จะไม่ใช่เจ้าหญิง
ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องเรียกเป็นดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์นะคะ อืม ครับ
และบารอนแห่งคิวคีตด้วยนะคะ ก็เป็นบรรดาศักดิ์ขุนนางสำหรับใช้ในสกอตแลนด์และแคว้นเวลส์ตามลำดับนั่นเองค่ะ